ต้องบอกว่าครอบครัวเป็นกำลังใจที่ดี

ในการที่ก้าวต่อไปของอุ้มลักษณะ

เป็นแรงผลักดันให้เธอมีกำลังใจ
ที่จะทำเรื่องราวดีต่อไป

หลังจากที่หันหน้าเข้าปฏิบัติธรรมนะคุณผู้ชม

ตอนนี้กำลังใจเธอดีขึ้นมากค่ะ
ตอนนี้นะคะอุ้มลักษณะอยู่ระหว่างการ

และคนสำคัญในครอบครัวอย่างคุณแม่นะคะ
นอกจากจะเตรียมอาหารไปร่วมถวายเพลพระที่วัด
ก็ยังไปส่งกำลังใจให้กับลูกสาวคนโตด้วย

ระหว่างที่สาวอุ้มกำลังปฏิบัติธรรม

และเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวในโซเชียลของอุ้มลักษณะตอนนี้
ก็ยังคงโพสต์ภาพที่เป็นกิจวัตรของเธอ
ในขณะที่ใช้เวลาศึกษาพระธรรมอยู่นะคะ
ก็เป็นภาพที่เธอเตรียมอาหารข้าวหวาน
ไว้สำหรับใส่บาทนั่นเองค่ะ

บอกว่ารู้สึกดีมากเลยตั้งแต่ได้มาปฏิบัติธรรม
เพราะว่าตื่นเช้ามาก็ได้ตักบาทเลย
ทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะคะ
ใกล้จะครบเจ็ดวันแล้วเดี๋ยวดูกันว่า
หลังจากเจ็ดวันชีวิตเธอจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
เพราะว่าแน่นอนว่ามีสติดีขึ้น
ใช่แล้วก็น่าจะเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นแล้วด้วยนะคะ
ก็ยังคงส่งกำลังใจให้กับคุณอุ้มอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชม ไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวี กดได้ที่นี่ กดเลยกดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชม